สอบเด้งผู้กำกับปมพบปมสวยเปล่านัดเสก
ก็คือทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเขามีการสอบไปถึงภาพนะ
โดยเฉพาะภาพที่นครศรีธรรมราชนะครับ
ระหว่างผู้กำกับรังสรรค์กับสารวัตรทีที่ไปนั่งโต๊ะเดียวกับเสกโลโซ
ที่ร้านอีสานบ้านสวน ตอนนี้ผลการสอบวินัยออกมา
ถ้าผิดคงผิดวินัยไม่ร้ายแรงหลังจากที่พบว่า
ทั้งผู้กำกับรังสรรค์และสารวัตธีไม่ได้มีการนัดหมายกับเสก
ว่าจะไปเจอกันที่ร้านอาหารแต่ว่าเป็นการเจอกันโดยบังเอิญ นะครับ ค่ะ
อันนี้อีกภาพหนึ่งนะอันนี้ภาพของผู้กำกับสนคณะยาว นะครับ ใช่
มาดูทั้งสองกรณีทั้งภาพถ่ายที่นครศรีและภาพถ่ายที่คณะยาว
พันธุ์ตำรวจเอกเอกชัยบุญวิสุทธิ์ผู้บังคับการตำรวจนครบาลสอง
เปิดเผยถึงกรณีที่มีคำสั่งให้พันธ์ตำรวจเอกสิงห์สิงห์เดช
ภูมิกับการตำรวจนครบาลคณะยาวมาช่วยราชการที่กองบังคับการตำรวจนครบาลสอง
หลังถ่ายภาพร่วมกับนายเสกสรรหรือว่าเสกโลโซนะครับ
ว่าขณะนี้ยังไม่มีกำหนดกรอบระยะเวลาเกี่ยวกับการสืบสวนข้อเท็จจริง
โดยให้ดำเนินการสอบจนกว่าจะสิ้นข้อสงสัยซึ่งกรณีนี้ถือเป็นเรื่องความไม่เหมาะสม
ถ้าจะผิดวินัยก็คงเป็นวินัยไม่ร้ายแรงการลงโทษจะมีบรรยัติไว้แล้ว
เช่นการกักยามว่ากล่าวภาคทันเป็นต้นนะครับ
ขณะที่สองนายตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราชที่ปรากฏในรูปงานปาร์ตี้เสกโลโซที่ร้านอีสานบ้านสวนคือภาพนี้นะครับ
กับสองนายตำรวจแล้วก็คือทางภูมิกับลังสรรค์แล้วก็สารวัตรทีเนี่ยนะครับ
บอกว่าจะสามารถสรุปผลการสอบวินัยได้แล้ววันนี้
คือวันนี้นะฮะคือวันที่เจ็ดมกราคมเนี่ยนะครับ
แล้วก็เบื้องต้นได้รับรายงานจากคณะกรรมการสอบสวน
ข้อเท็จจริงที่ได้ลงพื้นที่ที่ร้านอาหารอีสานบ้านสวน
พบว่าสองนายตำรวจไม่ได้มีการนัดหมายกับเสกโลโซ

ซึ่งก็สอดคล้องกับคำให้การของคนนี้ก็คือเจดา

คุณเสกมาตอนทุ่มกว่านะครับ
สารวัตธีมาดูแลความเรียบร้อย
ทั้งสามคนไม่ได้นัดหมายกันว่าจะมาเจอกัน
เจ๊นี่แหละเป็นคนจัดการให้
ใช่เพราะว่าทีแรกคุณเสกเขาพูดกับเจ๊ไง
เรื่องเกี่ยวกับคอนเสิร์ต ระดมทุนช่วยเหลือตำรวจ เออ
ทีนี้เจ๊บอกว่าตัวเจ๊เองก็ไม่รู้เรื่องหรอกพอ

ก็เลยให้มาคุยกันเชิญมาคุยกันละกัน

จัดการให้มาถ่ายรูปด้วยกันนะฮะ

ด้านความเคลื่อนไหวของเสกโลโซล่าสุดนะฮะ

มินเพจก็โพสต์ภาพและข้อความแทน
เช่นข้อความให้กำลังใจ
มิวสิกวีดีโอเพลง รวมไปถึงโพสต์ภาพของเสก
ทำบุญตามวัดต่างและที่สำคัญมีภาพ
สวีทริมชายทะเลยามค่ำคืน

พัฒนวรทรัพย์แฟนคนล่าสุด

ขณะที่ความเคลื่อนไหวของคุณการ

คุณการก็ให้สัมภาษณ์พิเศษกับบันเทิงไทยรัฐ
ออนไลน์นะครับบอกว่าขณะนี้โดนด่าเละเลย

อดีตสามีรับไม่ไหวอีกต่อไปแล้ว
โดยเฉพาะลูกสาวกวางกรกวี

วันไหนเมื่อไหร่ก็ต้องทำเรื่องสอบก่อนนะครับ